ขโมยกันอีกแล้วชุดชั้นในจะเก่าจะใหม่ตากไว้หน้าห้องเอาโดนขโมยค่ะ

นี่อยู่หน้าห้องเดินเข้ามาแล้วค่ะนี่ทำทีเหมือนโทรศัพท์อยู่เหรอคะ
ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อแขนยาวสกรีนคำว่ากองบินเจ็ดเนี่ยนะ
แล้วก็ดูลาดเหล่าเอานั่งพักแป๊บนึงหันซ้ายหันขวาไม่มีคน
แต่คุณผู้ชมเห็นราวอยู่ใกล้ใช่ไหมอ่าเสร็จแล้วเขาทำยังไงต่อ
เขาก็เดินไปที่ราวตากผ้าเอานั่งยองลงหน่อย
แล้วก็ค้นหาดูดูเสื้อในเอ๊ะจะเอาตัวไหนดี
ทีนี้ พอหยิบมาได้เอามายัดใส่เป้ากางเกงของตัวเองค่ะ
ครับ เออแล้วคุณผู้ชมอย่าเพิ่งกระพริบตานะเดี๋ยวรอดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา
เขากำลังเลือกเลยเอาตัวนี้เอาลูกไม้เอาแบบนี้เอายัดใส่เป้าแล้ว
เห็นประตูเปิดไหมคะนั่นเจ้าของห้องเปิดประตูออกมาพอดีค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้ทำไงต่อฮัลโหลฮัลโหลอ๋อสัญญาณไม่มีเลย
แล้วก็เดินหนีไปทำทีคุยโทรศัพท์ค่ะขึ้นมาขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้
นี่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเลยนะของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทีนี้ค่ะตอนนั้นผู้หญิงเขายังไม่ได้สังเกตหรอก
ผู้หญิงเจ้าของห้องนี่แหละแต่ตอนที่จะมาเก็บผ้าน่ะ
เอ้าเสื้อในฉันฉันว่าฉันตากเอาไว้เจ็ดตัว
เอาทำไมมันเหลืออยู่แค่นี้เองมันหายไปไหน
ไล่ดูกล้องวงจรปิดอ๋อผู้ชายคนนี้นี่เอง
ตอนนั้นฉันเปิดประตูมายังเจอหน้าเขาอยู่เลย
เขายังทำทีเป็นโทรศัพท์อ๋อเขาเอาเสื้อในของฉัน
มายัดใส่ในเป้ากางเกงแบบนี้หรือนี่ก็เลยเอาคลิปนี้เนี่ยนะคะ
เตือนภัยชาวพระแสงที่สุราชให้ระวังเอาไว้
แล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้โดยเร็วด้วยนะคะ